ตอนนี้ชาวบ้านเขาก็พาไปขอโชคลาภกันเหมือนกัน
ที่ต้นมะพลับขนาดใหญ่

เพราะชาวบ้านเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่นะครับ
นี่แหละครับชาวบ้านในซอยดงแม่ม่าย
เพื่อบนบานขอโชคลาภจากต้นมะพลับขนาดใหญ่
ขนาดสามคนโอบนะครับโดยอยู่เกือบกลางถนนแบบนี้นะฮะ
ลำต้นแยกออกเป็นสองต้นคุณสูงประมาณยี่สิบเมตร
อยู่กลางถนนคอนกรีตคอนกรีตนะฮะซึ่งเป็นเส้นทางเข้าออกหมู่บ้าน
เจ้าหน้าที่ต้องปิดถนนหนึ่งเลน
นี่ชาวบ้านเขาก็มาขอมาไหว้มากราบกันนะครับ
โดยคุณยายละเอียดศรีทวีพันธ์นะครับ
ชาวบ้านวัย เจ็ดสิบแปด ปีบอกว่าตั้งแต่เกิดมา

คาดว่าจะมีอายุมากกว่าตัวเองหรือประมาณ๑๐๐ปี
สมัยก่อนชาวบ้านเคยเก็บลูกมะพร้าวต้นนี้

นอกจากนี้สมัยก่อนเคยเป็นป่ารกทึบไงคุณ
เคยมีคนเสียชีวิตก็มักจะนำมาฝังตรงจุดนี้แหละ
แต่ ปัจจุบันและ ตอนนี้เป็นถนน
เป็นถนนแล้วความเจริญเข้ามาในหมู่บ้าน
มีถนนตัดผ่านตรงกับต้นมะพร้าวพอดี
เจ้าหน้าที่ตั้งใจจะโค้นทิ้งนะตอนแรก
แต่ก็เกิดอุบัติเหตุมีผู้บาดเจ็บหลายครั้ง
โค้นไม่ได้สักทีนะฮะ

ถ้าค้นไม่ได้เราตั้งสารขึ้นดีกว่า
และขอให้เจ้าหน้าที่สร้างถนนล้อมรอบต้นมะพลับซะ
เพราะเชื่อว่าต้นมะพลับอายุเก่าแก่นี้นะฮะ

เพื่อปกป้องปกปักรักษาชาวบ้าน
และช่วงใกล้วันหวยออก
แน่นอนก็จะมีผู้ที่ต้องการเสี่ยงโชค
ไปกราบไหว้ขอเลขเด็ดจากต้นมะพลับ
ที่มีอายุกว่าร้อยปีต้นนี้เป็นประจำนะครับ

หมายถึงว่าเลี่ยงนี่หมายถึงเลี่ยงไม่ให้ ใช่ครับ
ไม่ให้ชนต้น มะพร้าว ไม่ให้ ชนนะฮะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะครับ
เพราะว่าต้นนี้ขึ้นอยู่เกือบกลางถนนเลยนะ